ที่ต้องมาเตือนกันนะฮะคือบางทีเนี่ยคิดว่าเออไม่น่าจะเป็นอะไรเนี่ย
เหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้ นะครับไปดูรถคันหนึ่งนะครับ ค่ะ
เป็นรถออฟโรดกระบะออฟโรดเขาก็จะมีพวกแหลกหลังคาบรรทุกสิ่งของเนี่ย

ถอดมาทางนี้สิ นี่ฮะตรงนี้คือคลองมะเดื่อนะครับอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะ คือถ้าจะข้ามไปอีกฝั่งต้องผ่านตรงนี้ก่อน ถ้าเป็นออฟโรดกระบะยกสูงเขาก็จะ

หินกระแสน้ำไป คือถ้าตัวรถเนี่ยอาจจะไปกันได้นะฮะ
แต่ทีนี้พอมีคนไปนั่งอยู่บนหลังคาที่เขาเรียกว่าแร็คนะฮะ
อยู่กระบะตรงเนี้ยนะครับ ก็เลยกระเด็นตกลงมานะครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งโชคดีมากที่คงจะบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
นี่เราซูมให้ดูจะชัดหน่อยตรงนี้จังหวะตรงนี้ฮะ
แต่ยังดีที่เธอลุกขึ้นมาไหวค่ะ ใช่ฮะ โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่หลุดไปใต้ท้องรถนะครับ
โอ้โหตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
น้องผู้หญิงที่ร่วงลงมาจากนั้นก็ลุกขึ้นมาได้อาจจะไม่ได้เจ็บมากแต่ภาพเนี่ยมันน่ากลัวมากในตอนนั้น คนแถวนั้นก็กลัวว่ารถเนี่ยจะถอยซ้ำลงมาหรือว่าจะไหลลงมาแล้วมาทับตัวน้องนะ
ที่เอาคลิปมาโพสต์เพราะต้องการเตือนภัยนักท่องเที่ยวว่าอย่าประมาท จุดตรงเกิดเหตุตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านเรียกว่าคลองหนึ่งเป็นจุดแรก ถ้าเกิดจะมาเที่ยวแล้วเนี่ยจะผ่านเส้นทางตรงนี้จะมีคลองหนึ่ง
แล้วจะข้ามไปยังคลองสองและคลองสาม ก่อนหน้านี้คลองมะเดือเขาปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าช่วงโควิด
นี่เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันนะครับทุกผู้ชมครับ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
รถตรงนี้เนี่ยปกติแล้วจะมีรถขับผ่านแต่มันเป็นพื้นแบบไต่ระดับนะครับ
โขดหินทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังหน่อย
ไปนั่งอยู่บนหลังคาตรงนี้เนี่ยมันอันตรายมากนะครับ
เดี๋ยวฟังทางผู้ที่อยู่ในพื้นที่หน่อยนะครับ
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่นี่นะครับ
เขานั่งมาบนแหลกไอ้ที่มันเป็นกระบะแล้วมันมีแหลกสูงๆหน่อยหนึ่งที่ตรงข้างหลังอะแล้ว
มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนั่งอยู่แล้วก็คงจะจับแล้วรถมัน

มันสูงมันต่ำแล้วรถมันข้ามมามันก็เหวี่ยง
เด็กเขาอาจจะจับไม่แน่นอะไรอย่างนี้
แต่ก็ล่วงมาก็คงไม่เจ็บหรอกเพราะว่าตกในน้ำ

ใครที่นั่งข้างหลังให้จับแน่นหน่อยนะ
เพราะว่ามันอันตรายมันจะเกิดเพราะว่าเวลารถมันเหวี่ยงมันเหวี่ยงได้
วัยรุ่นเราบอกบางครั้งก็ไม่ฟังหรอกค่ะ
คือคนบางคนเราบอกไม่ฟังขนาดเขาห้ามดื่ม
ฝากด้วยค่ะห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามทำนู่นทำนี่
เราห้ามเขายิ่งชอบทำค่ะ เชื่อสิ่งไหนเราห้าม
เขายังบอกว่าไม่เป็นไรครับผมรับผิดชอบเอง
ก็มาเตือนกันฮะ ใช่ค่ะยังดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะคะคุณผู้ชม